ข่มขืนลูก ข่มขืนลูกในไส้พี่ มันสมควรไหม เร็ว
เลวไหม เป็นพ่อแท้ๆให้กำเนิดลูกอะแต่มา ข่มขืนลูกตัวเองอะเป็นพี่ ใช่
พี่ลองคิดดูดิถ้าพี่เป็นลูกอะเป็นครอบครัวเขาเนี่ยมันทำได้ยังไง

ข่าวแบบนี้ไปอ่านให้นักคอมฟังเถอะ

ตอนนี้นะเจ๊ต้องการกระตุ้นยอดขาย

เขาบอกว่าถ้าใครขายดี
เจ๊จะเพิ่มค่าคอมให้
ค่าคอมเมียกูเล่นไม่เป็นหรอก

คอมมิชชั่นก็คือแบ่งเปอร์เซ็นต์ไง อ๋อ

ขายอะ ลูกค้าเข้า ดักไว้เลยลูกค้าเข้าลูกค้าเข้า

ครับเนี่ย คุณผู้หญิง ครับ เอ อ สวัสดีครับจะซื้ออะไร
มาซื้อกันน้าเลย น้าจะได้ค่าคอม

เยอะก็จะได้ยอดเยอะครับ ใช่

เจนอยากจะได้ มีทุกอย่างครับ
มีแกงหลายอย่างกับคงกับข้าวก็มีเอ้ยผู้ช่วยมี

งที่เราขายแกงแกงไก่เลยนะ แกงเป็ดแกงไก่แกง
ไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แตก ครับผมร้าน
เรามีเหรอ ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ต้องไปออกไปซื้อปากซอย ปะโถเอาได้ข่าวว่าเมื่อก่อนเป็นหมอเนี่ยรักษา

อาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยฟันปวดปวดในลำไส้เวลาใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกหัวเข่าก็ข้อศอกตกส
เก็บ เอ้ยมึงโยนมาช้า

เออให้กูมีโอกาสได้เรียงคำบ้าง เออ

อนางเดอเดอเดอนางเดอ คุณเป็นหมอปะคะเนี่ย หมออะไรคะ ไปเล่นไปแล้วค่ะ หมอลำซิ่งยังไงคะเป็นค่ะ หมอลำซิ่ง ขอดูหน่อยครับ
หมอลำซิ่งไหมครับ ขอดูหน่อยครับ เด้อ ดังเด้อ เด้อ ดังเด้อ เด้อดังเด้อเด้อเด้อ ดังเด้อ เด้อ เด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเด้อเด้อเด้อปาปาปาปาเฮ้ยเรามัวแต่เล่นกันคนขโมยของ โอ๊ยอย่าไปสนใจเจ๊ไม่มีตังค์ไอ้นั่น

อะไรนะ ก็ดี ผมเป็นหมอครับ เออตกลงคุณจะมาซื้ออะไรครับเนี่ย

พอดีว่าอยากจะไปผัดกะเอา

อุ้ยน้าของผมอ้วนป้อมกว่า
อันนี้ยาวเรียวลูกพริกเหลือง

ทำไม พี่เบิร์ด เล็กขนาดนี้อะคะ เพราะ คือ

อันนี้จี๊ดจ๊าดเลยสดจริง สดจริงไหมคะ

หน่อย เผ็ดน้อยที่สุด
นึกถึงพริก ให้นึกถึงความเผ็ด
นึกถึงเรื่องเด็ดให้นึกถึงผม

ไป ไปซะ
เราไม่มีตังค์แล้วก็วางไว้ด้วยนะ
ไม่เคยมีตังค์มาซื้อของไปเลย

เจ๊เขาเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เจ๊ครับ

โอ้โหคนรวยอะ เอาเอาไปเนี่ยครับหมดเลยครับ

มาก ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย เฮงเฮงเฮงเฮงประตูแรกด้วยอุ้ยเฮง

แน่ใช่แน่ใช่ค่ะ วันนี้หนูจะมาซื้อพริก
แต่ว่าไม่รู้ว่าพวกพี่พริกอันไหนอะเผ็ดน้อยที่สุด

เอาละ ต่อให้พวกพี่บอกหนูก็ไม่เชื่อหรอก

ยังพอทน

ด้วย นะชิมก่อนเลยพริกนะ ได้ไม่มีปัญหา
ว๊าวฮ่า
ผลอไม่ ได้ เร็ว นักนะ อืม

หนูจะดูจากสีหน้าเอาอะค่ะ อ๋อสีหน้าเอา
โอ้โห
ไม่เผ็ดนี่
ก็โออยู่นะ เออ
มันกัดยากขนาดนั้นจะโอ้โห
นี่พริกไม่ใช่ไอ ติมไม่ใช่ไอ ติม พี่บอลค่ะกิน พริกค่ะกินพริก

ใช่ เหมือนกินฝรั่ง

แหม ไอ้นี่หวานทำอมภูมิ
หนูรู้แล้วของใครอะเผ็ดน้อยที่สุด เออ

เออ

หน้ายับก่อนกินแล้ว
โอ้ยแสบขนาดนี้ต้องมาช็อตอีก

ไหนฮะ

โอ้โหแล้วให้กูพลิกไปแล้ว
เอางี้แล้วกันค่ะ หนูไม่เอาพริกที่เผ็ดที่สุด

หนูขอพริกที่ถูกที่สุดแล้วกันค่ะ
หนูหาตังค์ หนูมีเงิน ก็คือไม่มี เงิน
ราคากันราคา ครับผม แค่

ถามข้อแรกก็เพจเวอร์ขนาดนี้แล้วล่ะครับ
ไม่รู้ว่าคุณพึ่งจะตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาดูกันครับ